ไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อดังสูตรเด็ด
เพราะที่นี่นอกจากได้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้ว
คุณได้พระปลุกเสกกลับบ้านด้วยค่ะ
อิ่มท้องอิ่มบุญงงไปเลยค่ะคุณค่ะ
มาค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยาย่าชะแลมนะคะ
อยู่ริมถนนสายบ้านค่ายน้องกระบอก
เยื้องสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองฮิ
เปิดขายให้ลูกค้าตามปกติในช่วงวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาเนาะ

แต่ว่าเขามีการจัดโปรโมชั่นพิเศษ
ด้วยการนำพระก็คืออย่างเช่น
พระพุทธโสธรองค์หลวงปู่ทวด
เอามาแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมที่กำลังเนี่ยมาเป็นพระเป็นองค์ไม่ได้เป็นพระเครื่องเล็กนะ
เอาเข้ามาแจกลูกค้าที่มารับประทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนะคะ ค่ะ
คุณอธิตพลอินชัยคุณนิวเจ้าของร้านนี่คุณนิวนะ
บอกว่าการนำพระประธานมามอบให้กับลูกค้านั้น
คือเขาเป็นการต้องการที่จะตอบแทนลูกค้า
และอยากให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่เป็นมงคลในวันพระด้วยนะฮะ
เขานำพระที่มอบมาเนี่ยนะลักษณะขนาดหน้าตักสามนิ้วและเจ็ดนิ้ว
เอามาแจกจำนวนกว่าร้อยองค์นะคะ ไม่ได้แจกพระเครื่องนะคะ จ้า

พระพุทธรูปองค์เล็กที่อยู่ในกรอบแก้ว สวยงามอ่าโอ้โห
ส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือพูดถึงเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือของเขาหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาเปิดขายมานานแล้วใช้สูตรคุณย่าที่ถ่ายทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
แน่นอนแหละคนมากินอร่อยอยู่แล้วความอร่อยอยู่ที่น้ำซุปเขาใช้เครื่องปรุงเองทั้งหมดนะคะ
ตั้งแต่สมุนไพรการผัดเครื่องพะโล้และสิ่งสำคัญที่ทำให้น้ำซุปเข้มข้นคืออะไรรู้ไหมคะ
สับปะรด สับปะรดช่วยให้น้ำซุปมีความหวานกลมกล่อม ไม่ต้องใส่น้ำตาลไง เฮ้ย มันช่วยยังไงนะเอาอมเปรี้ยวแล้ว มันช่วย
ช่วยย่อยเนื้อให้มันเปื่อย ง่ายด้วย ค่ะ ใช่ให้ ให้ให้เนื้อสัตว์เนี่ยเปื่อยขึ้น ทางร้านเนี่ยมีเส้นที่เลือกสั่งปกติเลยเส้นมีบะหมี่ไข่เส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรแต่นิยมสั่งกันมากก็คือเส้นบะหมี่กึ่งอะค่ะ
สั่งได้หมดเลยชามเล็กราคายี่สิบห้าเอ่อยี่สิบบาทขออภัยชามใหญ่สี่สิบบาทเล็กยี่สิบใหญ่สี่สิบร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคุณย่าแชล่มเปิดขายเก้าโมงถึงหกโมงเย็นหยุดทุกวันพุธจองโต๊ะสั่งกลับบ้านอะไรโทรไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยจ้า
โอ้นะดีเลย เออน่าสนใจนะน่ากินน่ากินใครมี โอกาสนะอยู่ระยอง แวะไปนะ แต่ถ้าหากอยากได้พระด้วยต้องรอ วันวันพระรอบหน้า อ้าวคุณพลาด อุ้ยหิวก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่เนาะ โอ้อืม อืม ค่ะ คุณดิฉันเพิ่งกลับมาจากระยองนะ
ทันแล้วอะ ถ้ารู้แล้วจะแวะไปกินก่อน เออ อ่าเดี๋ยวเขาคงมีจัดแจกแบบนี้อีก